กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองยังคึกคักเหมือนเดิม
กันต่อค่ะยังมีอีกหนึ่งช่วงสนุกมาฝากคุณผู้ชม
ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเข้าวัดกันหน่อยไปทำมงทำบุญ ได้เลย
เดี๋ยวไม่ต้องไปเปลี่ยนเดี๋ยวพาไป
ไม่ต้องเสียเวลากันไปกันที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ไปดูพระนอนที่เขาปิดด้วยเหรียญโบราณ สวยงามแบบ นี้แหละครับตามภาพเลยครับคุณผู้ชมครับอ๋อ สวยมาก ค่ะ
พระพุทธ ศัย พระพุทธศัยญาตินะครับแหมต้องขอบคุณน้องใบตองพระพุทธศัยญาติ
ฉันมีความรู้ความสามารถมาก ขอบคุณมากเลย
เป็นหลวงพ่อพระนอนซึ่งมีความยาว สิบเก้า เมตร สูง สาม เมตรเศษนะครับ
เป็นพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสงคราม
อยู่ภายในวัดบางน้อยอำเภอบางคนที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง
เรื่องนี้นะครับพระประหลัดสายชนนิติสาโรเจ้าอาวาสวัดบางน้อย
ได้กล่าวว่าในอดีตนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อคงนะครับ
อดีตเจ้าอาวาสวัดบางกระพ่อมเกจิชื่อดังครับ
แห่งลุ่มน้ำแม่กรองเป็นผู้สร้างถวายหลวงพ่ออยู่อดีตเจ้าอาวาสวัดบางน้อยแห่งนี้
เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับ โอ้โหอายุเนี่ยร้อยกว่าปีเลยนะ ค่ะ
นานมาก ต่อมาพระนอนเนี่ยก็ชำรุดสุดโทรม
จึงมีการสร้างพระนอนขึ้นใหม่ครอบทับองค์เดิมที่ภายในนั้นบรรจุ
หายกระเทียมอายุเก่าแก่ไม่น้อยกว่าสามร้อยปี
ไว้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวส่วนที่มาของเหรียญชนิดต่างๆนะครับค่ะ
และเหรียญสลึงที่เป็นทองแดงหลายยุคหลายสมัยมาบริจาค
และเห็นว่าบนเหรียญเนี่ยมีพระบรมชายลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หากนำไปหลอมเนี่ยก็จะเป็นรูปหลวงพ่ออยู่น่าจะไม่สมควรเท่าไหร่
จึงมีการนำแนวคิดที่จะนำเหรียญดังกล่าว
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเหรียญเก่าแก่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
และพศสองพันห้าร้อยมาติดไว้ตามสรีระของพระพุทธศัยญาติหรือว่าพระนอน
โดยขณะที่นี้นะครับได้ระดมพระลูกวัดติดเหรียญชนิดห้าสิบสตางค์รุ่น
พศสองพันห้าร้อยไปแล้วประมาณ สามหมื่น เหรียญนะครับ
ที่บริเวณจีวรและสังคติ
ส่วนเหรียญทองแดงชนิด ห้าสิบ สตางค์รุ่นใหม่และเหรียญสองบาทก็ติดไว้ตามสบงและประคตของพระนอนครับ
โดยใช้วิธีสลับหัวก้อยและใช้ซิลิโคนยึดติดกับเหรียญนะครับกับตัวองค์พระ
ขณะนี้ติดเหรียญไปแล้วรวมประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นเหรียญครับ

ที่เหลือนะครับทั้งองค์พระคาดว่าจะต้องใช้เหรียญบาทติดตามตัวแขนขาและแผ่นหลังเพื่อให้แตกต่างกันอีกประมาณ สี่ถึงห้า แสนเหรียญก็น่าจะเสร็จ
โอ้โห สี่ถึงห้าแสนเหรียญนะที่ยังเหลืออยู่ที่ต้องติดนะ
จริงๆแล้วมูลค่านี่ประเมินไม่ได้นะคะดิฉันบอกเลยนะคะมันอยู่ที่คุณค่าของใจเท่านั้นนี่เป็นเหรียญในสมัยโบราณที่หาไม่ได้แล้ว

ใช่แล้วหลายคนที่เก็บสะสมเนี่ยประเมินค่าไม่ได้จริงคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ

อาชีพสร้างสรรค์นี่ก็คืออาชีพขายกาแฟโบราณดูไม่เห็นจะสร้างสรรค์ยังไง

ร้านนี้เนี่ยเขามีชื่อว่ากาแฟพระเครื่องพระเครื่องกับกาแฟมาอยู่รวมกันแล้วจะเป็นยังไงติดตามเลยค่ะ

ร้านกาแฟจะอยู่คู่กันได้ยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ
พระเครื่องกว่าสามร้อยองค์ถูกนำมาประดับตกแต่งบนรถสามล้อกาแฟโบราณคันนี้
ด้วยฝีมือของนายกระหนกปลื้มใจหรือลุงอ้วนอายุ ห้าสิบหก ปี
อ้วนเล่าว่าเป็นคนที่ชื่นชอบพระเครื่องเป็นชีวิตจิตใจและยังเป็นนักสะสมมานานกว่า ห้าสิบ ปี
จึงเกิดไอเดียลองนำมาตกแต่งร้านกาแฟ
หลังจากนั้นก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาสอบถามพร้อมกับอุดหนุนกาแฟของคุณลุงมากขึ้น
ได้พระเครื่องมาใส่ เสร็จแล้วผมมาคิดว่าเออพูดถึงเนี่ยพระถ้าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคนเขามาซื้อกาแฟเนี่ยเขาอยากอยากจะรู้ว่าเออพระองค์นี้ได้มายังไงแล้วเป็นหลวงพ่อวัดไหนอย่างเงี้ยคือก็คิดว่าเออก็น่าจะดีนะก็เลยเอาเริ่มมามาแฝนทีละน้อยละน้อยละน้อยจนเยอะขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็เริ่มรู้สึกว่าเออมีคนมาสอบถามมีคนมาซื้อกาแฟเยอะ
จากพระเครื่องจะดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกาแฟของลุงอ้วนแล้ว
บริเวณหน้าร้านยังกลายเป็นจุดนัดพบของชมรมคนรักพระเครื่อง
ที่ต้องมาพบปะพูดคุยชมพระเครื่อง
พร้อมกับจิบกาแฟยามเช้าไปเพลิน
ช่างเป็นกิจกรรมที่เข้ากันได้ดีเลยทีเดียวค่ะ
เช่นเดียวกับลูกค้าประจำคนนี้บอกว่า
ครั้งแรกที่เห็นร้านกาแฟลุงอ้วนก็เข้าไปชมพระเครื่องก่อนเป็นอันดับแรก
และสั่งกาแฟมารับประทานจนติดใจในรสชาติ
ที่สำคัญประทับใจความเป็นกันเองของลุงอ้วนที่มีให้กับลูกค้าเสมอ
ผ่านมาเห็นพระเยอะก็สะดุดตาแล้วก็พอคุยกับลุงแล้วลุงแก
อะไรอะนิสัยดีคุยสนุก แล้วก็กาแฟก็อร่อย
ทำให้กลายเป็นไอเดียการตกแต่งร้านที่ไม่เหมือนใคร
ทำเอาลูกค้าต่างชื่นชมและชื่นชอบกันเป็นจำนวนมาก
ที่สำคัญยังทำให้ลุงอ้วนมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกมาขายกาแฟนั่นเองค่ะ
ทุกวันลุงอ้วนจะขับรถสามล้อออกจากบ้านไปพร้อมกับนางจุธารัฐปลื้มใจ
อายุ ห้าสิบสี่ ปีภรรยาที่เป็นลูกมือคู่ใจไปจอดขายอยู่บนถนนศรีนครินทร์
หน้าเทสโกโลตัสศรีนครินทร์ตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น
ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมไปอุดหนุนกาแฟและแวะชมพระเครื่องกันได้นะคะ
เพื่อที่จะประกอบอาชีพสู้ชีวิตแบบนี้ต่อไปค่ะ

ๆน้อยๆด้วย ค่ะ ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
เข้าใจแล้วว่ากาแฟกับพระเครื่องอยู่ด้วยกันได้จริง
เป็นร้านกาแฟโบราณ ที่มาพร้อมกับพระ ค่ะ
พระเครื่องใช่หลายคนที่ชื่นชอบกาแฟ
ก็ไปดูส่องพระเครื่องกันได้ด้วยนะคะ

เดี๋ยวเราจะไปดูการแข่งขันเรือบกที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
เขาบอกว่ามีที่นี่แห่งเดียวในประเทศไทยเลยนะคะ
การแข่งขันเรือบกปกติแล้วเราจะเห็นแต่ว่า

ต่างตั้งหน้าตั้งตามุ่งมั่นไปถึงเส้นชัยนะคะ
ท่ามกลางกองเชียร์ที่ลุ้นกันตั้งแต่จุดสตาร์ทไปจนถึงเส้นชัยเลยทีเดียว

จัดขึ้นภายในงานปิดทองหลวงพ่อปั้น
ของวัดเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
นอกจากจะได้ชมการแข่งขันเรือบกแล้วนะคะ
ยังได้ลิ้มรสข้าวเม้าทอดของวัดเนินกลุ่ม
ที่จัดต่อเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปีเกือบหกสิบปีแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วย

สำหรับการแข่งขันเรือบกนะคะมีความเป็นมาที่ยาวนานมาก

เขาจะแข่งขันเรือพายขนาดเล็กในคลองหลังวัดเนินกลุ่ม
แต่ลำคลองเริ่มที่จะตื้นเขินขึ้นตามการเวลา
ก็เลยไม่สามารถจัดการแข่งขันเรือได้นั่นเอง
เมื่อปี สองพันห้าร้อย นะคะได้มีการคิดค้นการแข่งขันเรือบกขึ้นมา
เพื่อทดแทนการแข่งขันเรือในน้ำ
โดยมีการกำหนดกติกาการแข่งขันเหมือนกับการแข่งเรือทุกอย่างเลยทีเดียว
ใช้บริเวณลานวัดเป็นที่แข่งขัน
อุปกรณ์หลักก็คือไม้ไผ่มีความยาวแปดศอกค่ะ
แต่ละทีมจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเก้าคน
ระยะทางการแข่งขันหนึ่งร้อยเมตร
โหแข่งกันเหมือนเรือที่เขาแข่งกันบนน้ำอะนะ
แต่ลื่นกว่ามากดิฉันบอกเลย
เรือบกนี่สิ่งที่ไม่จำเป็นก็คือไม้พายไม่ต้องมี
ไม่ต้องมี มีไม้ไผ่นะคะแปดศอกเท่านั้นเอง
ซึ่งได้มีการจัดการแข่งขันเรือบกมาอย่างต่อเนื่องทุกปีเลยนะคะ
แล้วก็แต่ละปีจะมีชุมชนหมู่บ้านต่างส่งทีมเข้าแข่งขันกันเป็นจำนวนมากค่ะ

สนุกสนานเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนด้วยนะคะ
เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของ เราจริงๆ แล้วแหมต้องลากันไปแล้ว ใช่ แล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับติดตามรับชมเรา
รวมถึงคุณผู้ชมที่ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับเราด้วย
ดิฉันยังหาข้อสรุปสำหรับสีผมไม่ได้
มีหลายข้อความมากจริงเทาบ้างน้ำเงินบ้างเงินบ้าง
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอาทิตย์หน้าสีผมของน้องใบตอง

ก็ยังจะมีอะไรแบบนี้ให้ได้ติดตามอยู่เพราะฉะนั้น
มาพูดคุยกันได้ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมอย่างนี้วันอาทิตย์เวลา

ส่วนช่วงนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป